บทสรุปของคดีนี้จะออกมาเป็นยังไง
เพราะว่าสารดีกามีการนัดอ่านคำพิพากษา
และเมื่อสักครู่ช่วงสายเนี่ยศาลก็มีการอ่านคำพิพากษาเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นคุณผู้ชมนักข่าวของเรารออยู่ที่พื้นที่นะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ
รายงานสดมาจากศาลจังหวัดทองผาภูมิที่จังหวัดกาญจนบุรี
เชิญค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมครับด้านหลังผมสดสดณขณะนี้
คือบรรยากาศที่นายเปรมชัยกรณสูตรจำเลยที่หนึ่งนั้น
เดินทางออกจากศาลจังหวัดทองผาภูมิไป
เมื่อประมาณหนึ่งนาทีที่ผ่านมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งใช้รถของเรือนจำทองผาภูมิจำนวนสองคัน
ในการควบคุมตัวนายเปรมชัยออกไป
โดยมีรถของตำรวจเป็นรถนำขบวนที่เป็นการควบคุมตัวไปด้วย

เปรมชัยนั้นได้รับการลดโทษจากสองปีสิบหกเดือน
เหลือสองปีสี่เดือนนั่นเองนะครับ
โดยสารดีกาเริ่มอ่านคำพิพากษาในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เสร็จสิ้นการอ่านคำพิพากษาในเวลาประมาณสิบนาฬิกา
ซึ่งสารใช้เวลาเพียงสามสิบนาทีในการอ่านคำพิพากษาในครั้งนี้

พนักงานอายการศาลสูงภาคเจ็ดยื่นอุทธรณ์
โดยจำคุกนายเปรมชัยกรณสูตรสองปีสิบสี่เดือน
จำคุกนายยงโดดเคลือสองปีสิบเจ็ดเดือน
จำคุกนางนาธีเรียมแสนหนึ่งปีแปดเดือน
รอการลงโทษให้ตามสารชั้นต้น
และจำคุกนายนาธีทุมมาสสองปียี่สิบเอ็ดเดือน
ต่อมาวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
จำเลยสามคนได้แก่นายเปรมชัยนายยงและนายธานี

ได้แก้ดีการเรียบร้อยแล้วในวันนี้
โดยสารดีกาได้พิจารณาแล้วมีคำพิพากษาคือ
ดีกาของจำเลยทั้งสามคนฟังไม่ขึ้นนะครับ
และไม่มีเหตุต่อการรอการลงโทษ
พิพากษาตัดสินลดโทษจำคุกให้จำเลยทั้งสามคน
คือพิพากษาจำคุกนายเปรมชัยกรณสูตรสองปีหกเดือน
ไม่รอลงอาญานายยงโดดเคลือจำคุกสองปีเก้าเดือน
นายธานีทุมมาศจำคุกสองปีสิบสามเดือน
และให้จำเลยทั้งสามคนชดใช้ค่าเสียหายสองล้านบาท
แต่ให้ปรับแก้ไขดอกเบี้ยให้เป็นไปตามกฎหมายใหม่

เหตุผลที่ทำให้มีการลดโทษนั้นคุณผู้ชมครับ
เพราะมีการแก้ไขพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า

โดยพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้า

การกระทำของจำเลยทั้งสามคนจึงไม่มีความผิดในส่วนนี้
คุณผู้ชมครับสถานจังหวัดทองผาภูมินั้น
คึกคักมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ
โดยนายเปรมชัยนั้นเดินทางมาถึงศาลในเวลาประมาณแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ซึ่งเดินทางมาพร้อมกับคนขับรถและผู้ช่วยอีกหนึ่งคนรวมทั้งหมดสามคน
โดยนายเปรมชัยนั้นมีผ้าก๊อตสีขาวขนาดใหญ่ปิดไว้ที่ตาด้านซ้าย
ก่อนจะลงจากรถมาที่บริเวณด้านหน้าศาล
โดยผู้ช่วยนั้นได้นำไม้เท้ามาเพื่อพยุงในการเดินให้กับนายเปรมชัย
โดยมีทีมทนายความมาแต่งตัวและพาเดินเข้าไปในจุดคัดกรองของบริเวณศาล
ส่วนจำเลยคนอื่นนั้นก็เดินทางมาในเวลาไล่เลี่ยกันนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากฝั่งของจำเลยแล้วฝั่งโจทย
แล้วก็พนักงานอายการนั้น เดินทางมาถึงด้วยเช่นเดียวกัน
โดยหลังการอ่านคำพิพากษาเสร็จคุณผู้ชมครับ
ทนายความส่วนหนึ่งได้เดินทางออกจากศาลบริเวณประตูด้านหน้าศาล
ส่วนตัวของนายเปรมชัยและจำเลยอีกสามคน
ถูกเจ้าหน้าที่สารนำตัวไปปลดกำไรอีเอ็ม
จากนั้นเจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวมาขึ้นรถ
เรือนจำทองผาภูมิบริเวณด้านหลังศาล
ก่อนที่จะไปยังที่เรือนจำทองผาภูมิทันที
นำเอาผ้าไวนิวสีขาวมาปิดบังไว้บริเวณทางเดิน
เพื่อไม่ให้สื่อมวลชนนั้นได้สามารถถ่ายภาพของนายเปรมชัยได้ชัดเจนนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้ตัวของนายเปรมชัยนั้น
เดินทางไปยังเรือนจำทองผาภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่นายเปรมชัยจะถูกควบคุมตัวไปอยู่ที่บริเวณเรือนจำในกรุงเทพมหานครหรือไม่
ต้องรอจำเลยนั้นยื่นต่อสารอีกครั้งว่าจะให้เหตุผลใดในการที่จะขอไปอยู่ในกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ

รายงานสดจากเรือนจำทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ขอบคุณนะคะคุณภูริพัฒน์ก็คือตั้งแต่วันนี้ที่นักข่าวไปปักหลักรออยู่
เมื่อนายเปรมชัยเดินทางมาถึงที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
หลังจากที่ฟังคำพิพากษาสารดีกาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อเช่นกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่สารดีกามีการอ่านคำพิพากษาเนี่ย
ทาง อัยการสูงสุดเนี่ยนะคะก็มีการออกมาแถลงข่าวถึงเรื่องนี้ด้วย
โดยการแถลงข่าวของคณะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดที่แจ้งวัฒนะเนี่ย
แถลงช่วงประมาณสัก สิบโมงสิบห้า นาที
หลังจากที่สารดีกาหลังจากที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิเนี่ย
อ่านคำพิพากษาฎีกาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ รายละเอียดเนี่ยทางคณะโฆษกสำ
นักงานอัยการสูงสุด วันนี้ก็มีนายอิทธิพรแก้วทิพย์นะคะอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา ซึ่งท่านเนี่ย เอ่อเป็นโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
นายประยุทธ์เพชรคุณ รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ ในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ย
ได้แถลงข่าวคือข้อความที่แถลงเนี่ยนะคะ
ท่านก็อธิบายให้สื่อมวลชนเข้าใจแบบง่าย
คดีเสือดำนี้สิ้นสุดลงแล้วเพราะว่า ยืดเยื้อยาวนานมาสามปีสิบเดือนนะคะ
จำเลยทั้งสามคนเนี่ย ถูกสารสั่งจำคุกโดยไม่รอการลงโทษ
ใช้คำว่าขอดีกาฟังไม่ขึ้นทุกประเด็นจึงไม่รอการลงโทษ
แต่ทีนี้ในเรื่องรายละเอียดของโทษเนี่ย
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นวอลด้านหลังว่าจำคุกเปรมชัยสองปีหกเดือน
ชดใช้สองล้านเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะคะมีการอธิบายรายละเอียด
ที่บอกว่าจำเลยทั้งสามคนได้ลดโทษลงคนละแปดเดือนเพราะอะไร
เพราะว่ามีการยกเลิกพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สามห้า
แก้ไขเพิ่มเติมปี หกสอง เนี่ยนะคะ ยกเลิกมาตรา ห้าสิบ
ท่านโฆษกกับท่านรองเนี่ยบอกว่าเมื่อไม่มีกฎหมาย
ไม่มีความผิดก็เลยไม่มีการลงโทษ
ในเรื่องประเด็นนี้ค่ะมาตราห้าสิบห้าเป็นความผิดเรื่องการซ่อนเร้นซากสัตว์ป่า
เดี๋ยวไปฟังตอนที่รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดอธิบายตรงนี้ค่ะ
จำเลยทั้งสามคนที่ดีการในหลายประเด็นขึ้นไป
ศาลฎีกาท่านวินิจฉัยว่าฟังไม่ขึ้นทุกประเด็นและไม่มีเหตุรอการลงโทษ
แต่เนื่องจากมันมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ
พรบคุ้มครองสงวนสัตว์ป่าปีสามห้าในปีหกสองโดยให้ยกเลิกมาตราห้าสิบห้าเลย
ยกเลิกมาตรา ห้าสิบห้า ที่ท่านโฆษกได้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปสักครู่ก็คือว่า
ในข้อหาซ่อนเร้นนะครับช่วยเอาไปเสียรับจำนำรับวัตถุการใดซึ่งสัตว์ป่าและซากสัตว์ป่า
ตรงนี้ ในช่วยซ่อนเร้นเนี่ยตรงนี้มันไม่เป็นความผิด
เมื่อไม่เป็นความผิดกฎหมายยกเลิก มันก็กลับไปสู่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา
สองก็คือไม่มีความผิดไม่มีโทษเมื่อไม่มีกฎหมาย
เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็เป็นคุณกับจำเลยเฉพาะในส่วนที่ยกเลิก
ศาลท่านลดศาลฎีกาท่านลดโทษให้ในส่วนนี้เนี่ยคนละแปดเดือน
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทางรองโฆษกอธิบายนะคะ
ให้สื่อมวลชนเข้าใจอย่างชัดเจน
และเมื่อกระบวนการยุติธรรมถึงที่สิ้นสุดแล้ว
อายการก็จะมีการคัดถ่ายคำพิพากษาสารดีกาเนี่ย
ส่งไปยังสำนักวิชาการวิเคราะห์คดี
ให้คดีนี้เป็นบรรทัดฐานของอัยการต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นคดีที่สังคมได้รับความสนใจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่า
แล้วก็อีกหนึ่งด้านคือกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทย
จะดำเนินคดีกับผู้ที่มีความร่ำรวยอย่างไรบ้าง

ก็ถือว่าสิ้นสุดนะคะสำหรับคดีนี้นะคะ